เป็นฟุตซอลสี่เศร้าที่เราจัดต่อเนื่องในช่วงหลังมาเพื่อพัฒนาทีมชาติไทย
แล้วรายการนี้เป็นการเตรียมทีมนะครับเพื่อไปแข่งขันชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายในช่วงต้นปีหน้านะครับ
เพื่อคัดไปฟุตซอลโลกด้วยทีมไทยประเดิมสนามนะครับเจอกับทางโอมานครับ
พีเดียแรกนำ สี่ศูนย์ ครับได้ประตูจากกฤษดาวงแก้วเจษฎาชูเดชลูกนี้ครับ
สุภวุฒิเถื่อนกลางและมุมัติอุสมานมูซา
ก็ยิงกันเยอะมากนะครับเราชนะ สิบเอ็ดศูนย์ นะครับอาจจะดูไม่ครบทุกลูกนะครับเดี๋ยวผมไล่
มีทำเข้าประตูตัวเองนะครับไปหนึ่งลูกทำให้ ไทยชนะรวมแล้ว สิบเอ็ดศูนย์ นะครับ
หลังเกมคุณอดิศักดิ์เบนจาสิริวัลประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาติ
บอกว่าทวนาเมนต์นี้ครับผู้เล่นจะได้เตรียมความพร้อมทุกด้านเลยครับ
ชิงแชมป์เอเชียที่เติร์กเมนิสถานในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์
ถึง สิบ มีนาคมปีหน้าครับ
จริงแล้วปีนี้ก็มีความพิเศษนะครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เรามาที่โคราช
เป็นครั้งที่สองที่เราออกต่างจังหวัดนะครับแล้วก็ครั้งนี้เนี่ยจริงแล้วเป้าหมายเราเนี่ยต้องการ
ที่จะให้มีเกมที่เล่นกับทีมเอเชียมากที่สุด
นะฮะทั้งสองทีมที่เราเชิญมาเนี่ย
ก็เป็นทีมโอมานกับเวียดนามเนี่ยก็เป็นทีมที่
คอลิไฟล์เข้าไปเล่นชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้าย นะครับซึ่งเอ่อ
ในครั้งนี้เนี่ยก็เป้าหมายแน่นอนก็คือเป็นเส้นทาง
หรือเป็นรถแมพที่เราจะไปชิงแชมป์เอเชียในในในเอ่อในเอ่อ

ถ่ายแล้วสดให้ชมเหมือนเช่นเคยครับเริ่มเข้าสัญญาณ
ตั้งแต่เวลาบ่ายสามโมงตรงครับ